มาเช็คสินค้าในตลอดตลาดวันนี้กันค่ะคุณผู้ชม
ดูสิว่าราคาสินค้าในวันศุกร์แบบนี้จะมีอะไรปรับเปลี่ยนหรือเปล่าจ้า

หมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม

เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

ส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ สี่จุดหก บาทต่อฟองค่ะ
มากันที่ราคาอาหารทะเลหน่อยมาเช็คกันดูซิว่าวันนี้ราคาเท่าไหร่
ปลากระพงขาว หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วยอันนี้ยังไม่อัปเดตราคานะคะ

หึกกล้วยสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้ะ